บอล จำน้องวีนัทที่อยู่ปากซอยได้ไหม
วันนี้ฉันนัดกับเขาเอาไว้
ว่าจะออกไปเดทกันซะหน่อย
ว่าจะพาเขาไปหาทานข้าวแพงๆสัก

หล่อเหลือเกินดูดีเหลือเกิน
ดูดีเหลือเกินทำไมส่องกระจกแล้วดูในขันน้ำมนต์
หน้าตาพี่ยอมแพ้แต่รักแท้และซื่อสัตย์พี่จัดเต็ม

โอ้โห
มาแล้ว
น้องเจมส์ต้องการรับอะไรไหมครับวันนี้
ก็มาเดินดูของเรื่อยๆอะค่ะ

เฮ้ย ไม่ เป็นอะไรเนี่ย

ก็เบิร์ดมีนัดต้องออกไปเดทกับน้องวีนัสนะ

ฝนตกแบบเนี้ย หล่อนจะไปยังไงอะ
มีนัดกับน้องด้วยแล้วฝนตก
เดี๋ยวเจนช่วยเดี๋ยวเจนช่วยพี่เบิร์ดเจนช่วยได้ค่ะ

ถ้าฝนตกเนี่ยต้องให้ผู้หญิงบริสุทธิ์ปักตะไคร้

ถ้าปักตะไคร้แล้วฝนหยุดเหรอ ใช่แล้ว
เอาละยังไงพี่ก็ต้องรบกวน
มันได้เวลานัดแล้วพี่ไม่อยากไปเลทอะ

ไม่มีตะไคร้ เฮ้ย
นี่ไงน้องเจน ตรงนี้มันมีอะไรนักหนาวะมันหยิกกันบ่อยจัง

จริงเหรอ นี่เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากตะไคร้

เนี่ย อันนี้ถูกปะคะตังน้อย

ของผมดีกว่า นี่ครับไม่แพงฮะ
ก็เฟลครับกลิ่นตะไคร้หอม ปักปุ๊บ ยุงไม่กวนด้วย

ของน้ารุ่นน้ำปลาหวานถูกที่สุด

ใช่ ยังไง แล้วคือเป็น ทำ
ตะไคร้ ตาตะไคร้น้ำปลาหวาน เออ

เป็นตะไคร้หอมเหมือนกันมันแปรรูปแล้ว
แบบไหนราคาถูกที่สุด อ้าวถือของแปรรูปจากตะไคร้แปรขบวนมาทางนี้เลยค่ะ คุณนี่คือของแปรรูปจากตะไคร้แต่ละ

เขียวมีหกชิ้น สี เขียว สิ เป็นแบบบ้า นี่ข้อมูลเขาแน่นมากนี่ข้อมูลเขาแน่นเดี๋ยวฟังเลย สี เขียวเขาชอบ อะไรเขียวเขียว อ้าว ค่ะนี่เขาตะไคร้ตะไคร้หมดเลยของน้าอะไรฮะ แต่ ของน้าดีกว่าของน้า ตะไคร้รสพริกน้ำปลาหวานนี่เป็นเรื่องแล้ว อ๋อตะไคร้น้ำปลา

ตี คุณใครจะเชื่อก็เชื่อ ข้อมูลน่ะถูกต้องแต่เรื่องถูกที่สุดเนี่ยเชื่อไม่ได้นะคะคุณต้อง ไม่เคยร้อง
แพงสุด ตัวว่านั้นน่ะแพงสุด อืม น้ำปลาหวานตา
ไคร้แพงสุด สรุปคุณจะเอายังไงสองชิ้นที่อยู่ในใจคุณ อันนี้ อืม

ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า
และเทียนกลิ่นตะไคร้ราคาถูกที่สุด
คุณคะ และคุณก็คือผู้โชคดีที่จะโดนตบค่ะ ใช่ คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ครับ เอามาฮะ
เราจะไม่ให้คุณต้นเขาตบคุณเป็นเพื่อนกันแล้วเดี๋ยวมันจะแตกคอ
เราเตรียมคนตบไปแล้วมาค่ะ

ผู้จัดการ จริง ๆ แล้วไม่อยากทำเลยค่ะพี่บอล
แต่ว่ากฎก็ต้องเป็นกฎค่ะเขาท้าเอง
ตอนท้านี่บอกเอาเลยตบผมตบผมเราก็ห้ามแล้วว่าอย่า

ใช่ หลบเลย รูปร่างเองเสียเปรียบ

เก็บแรงไว้ใส่เสื้อผ้าเถอะเราอะ

ไม่แต่ผมผมดูมาแล้วผมดูพี่ๆตลกบ่อย